ฟุตบอลสนามใหญ่รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสองปี

แล้วก็ดูผลงานของฟุตซอลไทยกันด้วยครับ
เริ่มต้นที่เกมอุ่นเครื่องของฟุตซอลกันก่อนนะครับ
เกมแรกเจอกันมาทีมไทยชนะ สี่ต่อหนึ่ง นะครับ ส่วนนัดนี้คูเวต ชนะไป สามหนึ่ง นะครับโดยได้ประตูจากทางฮามัดฮายัตกัปตันทีมนาทีที่เก้านะครับ
แล้วก็อับดุลรามานอัลทาวาอินาที สิบเอ็ด รวมถึงอับดุลเอลเตอิบ อับบาบาชินะครับนาที ยี่สิบ
ทางฝั่งของทีมไทยนั้นได้ประตูจากมุมัติอุสบานมูซาครับนาทีที่สาม
ก็ต้องเตรียมตัวสู้กันต่อไปนะครับสำหรับทีมชาติไทยฟุตซอลนะครับมีโปรแกรมในการเล่นชิงแชมป์เอเชียด้วย
ส่วนผลฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนครับรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีนัดแรกสาย เอ ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ
ไทยชนะตีมอลหนึ่งศูนย์จากประตูชัยของสลิงคานพรมสุภะกองหลังนะครับ
เติมขึ้นมาหม่งจังหวะเตะมุมนาทีสี่สิบ
โดยเกมต่อไปไทยจะพบกับฟิลิปปินส์ สิบเก้า กุมภาพันธ์ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาทีครับ
ดูความเคลื่อนไหวของไทยลีกกันหน่อยครับ
ลีกสูงสุดนะครับไทยลีกหนึ่ง ก็มีการเปิดตัวสโมสรนะครับ
อย่างสุดประการซิตี้โดยนายธเนศพานิชีวะครับ
ประธานสโมสรนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนรวมถึงนักเตะครับ

ฉายาของทีมคือเขี้ยวสมุทรนะครับสมุทรประการซิตี้
ก็ก่อนอันนี้ก็คือทีมพัทยานั่นแหละครับ
ทางสมุทรปราการก็ไปเทคโอเวอร์มานะครับ
ก็เปิดกันที่ศูนย์การค้าเมก้าบังนา

ซึ่งหมายถึงการก้าวไปข้างหน้าเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของสโมสร
โค้ชอันสุรพงศ์คงเทพกุญสือบอกว่าตั้งเป้าจาก
หวังจะคว้าแชมป์บอลถ้วยหนึ่งรายการนะครับ
พร้อมกับเปิดบ้านเกมแรกจะรับการมาเยือนทีมน้องใหม่
อย่างเชียงใหม่นะครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ในเวลา สองทุ่มครับ
ที่เล่นในบ้านนัดแรกของฤดูกาลชนะระยอง เอฟ ซี ไปขาดลอยเจ็ดต่อสองเลยนะครับ
โดยครึ่งแรกนำ สี่ศูนย์ ได้ประตูจากเฉลิมศักดิ์อักขี
เอกลักษณ์ลุงนามบารอสทาเดลี่แล้วก็ชาวัตวีรชาติ
แต่ก็มาโดนสุรชาติสารีพิมพ์บารอสทาเดลี่แล้วก็ชาวัตวีรชาติ
ทำประตูที่สองนะครับในเกมนี้ได้อีกนะครับ
ก็ทำให้ชนะไปขาดลอยสองนัดเก็บหกแต้มเต็ม
แล้วก็นำเป็นจ่าฝูงของศึกไทยลีกสองครับ